ส่วนรถเก๋งคันนี้ค่ะไปจอดในจุดขาวเหลือง
ขาวเหลืองก็คือจอดได้คู่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะที่สงขลา
ก็จอดรถได้ชั่วคราวนะคะแต่ว่าจอดนานนานแล้วอะ
ตำรวจเขามาหลายทีแล้วก็ไม่ไปสักทีตำรวจเขาเลยล็อกล้อ
แต่ปรากฏมันมีคลิปนี้ออกมาค่ะเจ้าของรถเนี่ย
เอาครีมตัด ลวดที่ล็อกล้อค่ะ แล้วก็ขับออกไป ครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันว่าตกลงแล้วถูกต้องหรือเปล่า
โอ้ นะคะนี่ค่ะนะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
ผู้ชายคนนึงเอาครีมตัดเหล็กลวดสลิงล็อกล้อรถที่จอดอยู่ริมถนน
ใบสั่งเพราะว่าไปจอดในจุดขาวเหลืองนะคะเพจก็บอกว่า
เอามาเผยแพร่ในโซเชียลค่ะเรื่องนี้รองสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่
เอาคลิปนี้แหละค่ะไปแจ้งความนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบทราบแล้วว่า
ครอบครองรถคันนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นสามีค่ะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าจะออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถและผู้ก่อเหตุมาสอบสวน
แล้วแจ้งข้อหาฐานความผิดทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
อยู่ที่รถเก๋งคันที่จอดริมถนนขาวเหลือง
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเขาเวียนหาเจ้าของอยู่หลายรอบมากเลย
คือถ้ามันมีคนนั่งอยู่มันก็อาจจะพออรุมอร่วยได้ใช่ไหมคะ
แต่มันไม่มีคนแล้วตำรวจเขาเวียนมาหลายรอบแล้ว
ก็ไม่มาสักทีจอดอยู่นานก็เลยล็อกล้อและเขียนใบสั่งเอาไว้
วนมาอีกทีนึงหายไปแล้วตรวจสอบไปที่ศูนย์จราจร

ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเจ้าของรถ
แล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่าพลเมืองดีก็เอาคลิปนี้มาให้ดู
คราวนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความในข้อหาทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์ด้วยค่ะ